มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook นะคะได้ประกาศยกหุ้นร้อยละ
ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า สี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ

โดยบอกว่าอยากจะให้นำเงินจำนวนนี้
ไปสร้างโลกใหม่ที่ดีกว่าให้กับคนรุ่นหลัง
ค่ะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ประธานบริหารของ Facebook
โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

จะมอบหุ้นเฟซบุ๊กร้อยละเก้าสิบเก้าที่ทั้งคู่นั้นถืออยู่

ชานซักเคอร์เบิร์ก อินิชิเอทีฟ
เข้ามาดูแลงบส่วนนี้ค่ะ
เพื่อที่จะสนับสนุนการศึกษาส่วนบุคคล
การรักษาโรคการเชื่อมโยงผู้คน
และการสร้างประชาคมที่เข้มแข็ง
ค่ะการประกาศนี้มีขึ้นหลังจากที่
พริเซล่าชาญภรรยาของซักเกอร์เบิร์กนะคะ
ได้ให้กำเนิดลูกสาวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ซึ่งมาร์คซักเกอร์เบิกได้โพสต์จดหมาย
ถึงลูกสาวลงเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า
ลูกสาวได้ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ
ที่อยากจะพัฒนาโลกใบนี้ให้เป็นโลกที่ดีขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไป
ซึ่งเขาและภรรยามีเป้าหมายที่จะยกระดับศักยภาพของมนุษย
และส่งเสริมความเท่าเทียมกัน
ซึ่งหุ้นเฟซบุ๊กจำนวนร้อยละเก้าสิบเก้าที่ทั้งคู่บริจาคเข้าองค์กรการกุศล
จะมีมูลค่ากว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ
หรือประมาณ๑ล้านสี่แสนล้านบาทค่ะ
มีรายงานนะคะว่าการประกาศดังกล่าวมีคนเข้ามากดไลค์เกือบ แปดแสน ครั้งภายใน เจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
โดยมีเฟซบุ๊คของคนดังจำนวนมากที่เข้ามากดไลค์และโพสต์คอมเมนต์
สนับสนุนการบริจาคครั้งนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีบิลเกดและมิรันดาเก
ต วอร์เรน บัฟเฟต นักแสดงและนักการเมืองอาโนชวาสเนเกอร์ และชากิร่านะคะ
เช่นเดียวกับนายจอนโคบาร่าค่ะ
ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐระบุว่า
การบริจาคครั้งนี้เป็นความคิดที่ดีมากนะคะ